เชิญชวนสื่อมวลชนแล้วก็บล็อกเกอร์จากประเทศต่างกว่า หนึ่งร้อย คนนะคะ
ท่องเที่ยวตามรอยพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
งานนี้ก็ทำให้ชาวต่างชาติทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ
พระองค์ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย
ติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
สื่อมวลชนจากนานาชาติมีโอกาสได้แล่นรถไม้มงค์ที่จังหวัดเชียงใหม่
เรียนรู้งานหัฐกรรมไทยอย่างการทอผ้า
โครงการศูนย์ศิลปชีพจังหวัดเพชรบุรี
และลงใต้ปล่อยเต่าสู่ท้องทะเลที่จังหวัดพังงา
ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือทททจัดขึ้น
เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาถ
ทรงเจริญพระชนมพรรษา เจ็ด รอบวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้า
สื่อมวลชนและบล็อกเกอร์จากประเทศต่างรวม แปดสิบสี่ คน
ได้เดินทางไปเยือนและร่วมกิจกรรม
ตามสถานที่ท่องเที่ยวที่เกี่ยวเนื่องกับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
โครงการหลวง รวมถึงโครงการศิลปาชีพประจำจังหวัดต่างๆ
ภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกและภาคกลาง
เพื่อเผยแพร่พระราชกรณียกิจที่สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจ
ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทย
ระบุว่าการได้ไปเยือนศูนย์ศิลปชีพในภาคอีสาน
ทำให้เธอหลงไหลในสิ่งทอของไทยอย่างมาก
เนื่องจากมีคุณภาพสูงแต่ราคาย่อมเยาว์

ให้กับชาวฮ่องกงเข้ามาสัมผัสประเทศไทย

มันแรกเกิดอะไรที่สำหรับผู้ชาย
นายสุกรีสิทธิวณิชรองผู้ว่าการ
ด้านสื่อสารการตลาดทททระบุว่า
กิจกรรมครั้งนี้มุ่งเน้นไปที่การเผยแพร่ประเทศไทย
มุมมองและสายตาของนักข่าว

ที่ให้ความสำคัญกับนักท่องเที่ยวผู้หญิง
ซึ่งเป็นผู้นำด้านการท่องเที่ยวและการจับจ่าย
ทททมุ่งหวังว่ากิจกรรมครั้งนี้
จะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ให้เดินทางมาประเทศไทยในจุดหมายที่แตกต่างจากเดิม

ยังมีมนต์เสน่ห์ที่น่าค้นหาที่แตกต่างกัน
ส่วนผู้เข้าร่วมกิจกรรมก็ยืนยันว่า
นำทุกความประทับใจที่เกิดขึ้นในประเทศไทย
กลับไปเผยแพร่อย่างแน่นอน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน